อยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจคุณพ่อคุณแม่นะคะว่า
ของเล่นที่บ้านเนี่ยสำหรับเด็กเนี่ยปลอดภัยจริงหรือเปล่า

เพราะว่าครอบครัวของพี่เปิ้ลนาคอนกับแม่จูนี่นะคะ

เห็นไหมล่ะเล่นของเล่นคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะไอ้ถูกลวดเหล็กจากรถของเล่นเสียบเข้าไปในมือ
ปูดออกมาเกือบทะลุอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละค่ะ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ผ่าตัดออกค่ะ

เพราะว่าทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราโทรสอบถาม

แล้วผ่าตัดแล้วเป็นแผลเป็นนิดนึงนะคะ
แต่ว่าบทเรียนที่สำคัญก็คือนะคะ
ต้องโละของเล่นออกไปหมดเลยนะคะ
ที่มันมีลวดออกมาด้วยนะคะ
ดูภาพตามไปนะคะไงก็ต้องระวังลูกหลานกันด้วยเนาะ

แต่จริงบ้านนี้เขาเลี้ยงลูกกันแบบลุย
ก้าเนี่ยโดนหนักสุดโดนมาสารพัดแล้ว
แต่ว่าออกูธเนี่ยโดนค่อนข้างที่จะหนักนะ